ความคืบหน้าอีกนิดนะคะสำหรับสถานการณ์น้ำท่วม
บริเวณตำบลร่อนทองอำเภอบางสะพานที่ประจวบนี่แหละค่ะ
คือตอนนี้น้ำลดแล้วแต่ว่าขาล่องใต้หลักกิโลเมตรที่สามร้อยแปดสิบหกเนี่ย
คอสะพานขาดนะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ปิดกั้นไม่ให้รถผ่าน
โดยให้ใช้เส้นทางขาเข้ากรุงเทพสลับกันวิ่งแทน
แล้วก็สถานีเดินรถทับสแก่ปล่อยรถโดยสารให้วิ่งได้ปกติแล้วนะคะ
คุณผู้ชมทีนี้พาไปดูที่ชุมพรค่ะ
คือประชาชนเขาตกใจนะว่ากลัวว่าน้ำเนี่ยจะท่วมเข้ามาในเขตตัวเมืองหรือเปล่า
มีการแจ้งเตือนของทางการนะคะบอกว่าจะต้องมีการเฝ้าระวัง
แล้วก็ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันเลยค่ะ
เราไปดูในแต่ละพื้นที่ทั้งชุมพรสุราษฎร์แล้วก็หลายๆจุดที่ยังมีปัญหาอยู่นะคะ
ชาวบ้านในเขตเทศบาลเมืองชุมพรก็ไปตรวจระดับน้ำในแม่น้ำท่าตะเภา
หลังจากทางเทศบาลเมืองชุมพรเขาออกประกาศ
ว่าได้รับรายงานจากชลประธานชุมพร
ว่าจะมีมวลน้ำจากโซนคลองท่าแซะคลองรับร่ออำเภอท่าแซะ
และมวลน้ำจากอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคิริขันธ์
ไหลลงไปในพื้นที่ตอนล่างซึ่งก็คือเขตเทศบาลเมืองชุมพร
เตรียมความพร้อมรับมือมวลน้ำที่อาจจะเข้าท่วมในเขตเทศบาลเมืองชุมพร
ชาวบ้านเขาก็เลยติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดค่ะ

เพราะว่าเขตเทศบาลเมืองชุมพรเนี่ยน้ำไม่ท่วมมาสิบเก้าปีแล้วนะ
ถ้าเกิดครั้ง นี้ท่วมเนี่ยมันจะหนักเลยนะคะ ค่ะ
หลังจากที่มีโครงการพระราชดำริเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ย
ทำให้ทางด้านของเทศบาลเมืองชุมพรไม่มีน้ำท่วม
แต่ว่าเมื่อวานนี้คนกังวลใจออกมายืนรอดูกันแบบนี้ค่ะ
แต่ก็ระดับน้ำก็ลดลงแล้วนะคะ
ไปที่หมู่หกบ้านบางหมากตำบลบางสวรรค์
อำเภอพระแสงจังหวัดสุราชธานีค่ะ
ระดับน้ำที่เข้าท่วมพื้นที่ก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ
โดยเป็นน้ำป่าจากอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่
ที่ไหลมาตามคลองอีปันจนเอ่อล้นตลิ่งเข้าทั่วหมู่บ้าน
ระดับน้ำตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร
ประชาชนตรงนั้นอาศัยอยู่กันเยอะ
ชาวบ้านเขาก็ต้องอบพยพเข้าอาศัยอยู่ในโรงเรียนบ้าง

ซึ่งชาวบ้านเองยังคงต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
เพราะในพื้นที่ยังคงมีฝนตกเกือบตลอดทั้งวัน
วกกับปริมาณน้ำที่ก็ยังคงเพิ่มขึ้นเป็นระยะระยะด้วย
นอกจากนี้นะคะน้ำป่าจากอุทยานแห่งชาติแก่งกรุง
ที่ไหลผ่านคลองยันเข้าท่วมพื้นที่หลายหมู่บ้าน
ตำบลน้ำหัก อำเภอคีรีรัฐนิคม
แล้วก็ท่วมถนนสายคีรีรัฐนิคมวิภาวดี
ชาวบ้านกว่า สี่ร้อย ครัวเรือนได้รับผลกระทบ
ต้องขนย้ายข้าวของเครื่องใช้ใส่รถไป

ภาพรวมทั้งจังหวัดตอนนี้นะคะ
น้ำท่วมพื้นที่เสี่ยงภัย สิบสาม อำเภอ
ตำบล ห้าร้อยเก้าสิบสอง หมู่บ้าน
ชุมชนประชาชนได้รับความเดือดร้อนกว่า เจ็ดหมื่น ครัวเรือน
บ้านพักอาศัยเสียหายแบบทั้งหลังเลยเนี่ยสองหลัง
เสียหายบางส่วน สิบสอง หลัง
มีผู้เสียชีวิตสี่คนนะคะ
พื้นที่การเกษตรเสียหายกว่า สองพันสี่ร้อย ไร่
มูลค่าความเสียหายเบื้องต้นประมาณ สองร้อยสี่สิบ ล้านบาทค่ะ